ดูงานแต่งงานนี้หน่อยท่านผู้ชมครับงานแต่งงานนี้เนี่ยต้องบอกว่า
คือเจ้าบ่าวนอกจากสินสอดทองมั่นต่างที่มีให้กับเจ้าสาวแล้ว ค่ะ
นี่ฮะคือเจ้าสาวบอกโอ้โหสินสอดชิ้นนี้เนี่ยเธอบอกว่าประทับใจสุด
เห็นข้างหลังไหมฮะ เป็นต้นไม้ไม้ด่างนะมอนสเตอร่าด่างมิ้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังมีราคาแพงมากเขาบอกว่าราคานี้เขานับเป็นใบเลยนะ
ใบหนึ่งเนี่ยเป็นแสนเลยนะฮะ ถ้าต้นหนึ่งมีสักเก้าใบสิบใบนี่หลักล้านนะครับ
ต้นนี้เก้าใบนะฮะเก้าใบนะครับตีราคาเนี่ยใบหนึ่งแสนกว่าบาท
เอาเป็นว่า ต้นไม้ต้นนี้นะครับมอนสเตอร่าด่างมิ้นเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
เจ้าเบานำมามอบให้กับเจ้าสาวในวันแต่งงานเป็นหนึ่งในสินสอดฮะ
เจ้าสาวป้ายแดงโพสต์เอาไว้บอกปลื้มปลื้มจริงหลังจากแต่งงานไปเมื่อสิบสี่พฤศจิกายนนะครับ
บอกนี่คือบันทึกความทรงจำวันแต่งงาน น้องอ้อมชอบสินสอดที่เป็นต้นไม้มากที่สุด
วงเล็บเจ้าบ่าวในฝัน คือโอ้โหต้นนี้เนี่ยมอนสเตอร่าด่างมิ้นราคากำลังแบบแพงเลยอะอย่างที่บอกนะครับ
เราคุยกับคุณอันทพรนะฮะเจ้าสาวนะครับส่วนเจ้าบ่าวคือคุณวัฒกรนะฮะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงคู่นี้บอกกับไทยรัฐนิวโชว์บอกว่า
คือสินสอดในงานจริงเนี่ยที่เจ้าบ่าวนำมามอบให้กับเจ้าสาวนะ มีเงินสดหนึ่งล้าน
ทองคำสิบสามบาทน้ำหนักนะครับแล้วก็ยังมีแหวนเพชร
มีชุดเครื่องเพชรอีกประมาณห้าแสนบาท
ผมเนี่ยเลี้ยงมากับมือ
เลี้ยงตั้งแต่มันมีอยู่ใบเดียว

เพราะเจ้าสาวเขาเป็นคนชอบไม้ด่าง
เลี้ยงมาประมาณสิบเอ็ดเดือนจนถึงวันแต่งงาน
มันเติบโตแล้วมีใบทั้งหมดเป็นใบด่างหมดเลยเก้าใบ
อ่านี่นะฮะรวมราคาแล้วคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
นำมามอบเป็นของขวัญให้กับเจ้าสาวในวันแต่งงาน
คือผมก็ไม่รู้จะให้อะไรเขาที่มันแบบ

ผมก็เลยเอาต้นนี้ที่ผมตั้งใจเลี้ยงมันมาเนี่ย
ประคบประงมมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย
ให้เขาไปอีกทีเดียวเลย

ครับ เท่ากับว่าเป็นของ

ก็เป็นของขวัญวันเกิดเขาด้วยเลยเพราะใกล้จะถึงวันเกิดเขาแล้ว ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณมากที่ดูแลมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็เอามายกมาให้ อ่า
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแล้วแขกเครือที่มาในงานนะฮะ
งานแต่งงานของบ่าวสาวคู่นี้ของชำรวยก็คือต้นไม้ด่าง

มอบให้กับบรรดาแขกเรือที่มาแสดงความยินดีหมดเลย

นี่เห็นไหมนี่เผื่อจะไปเลี้ยงกันต่อ
โอ้โหนี่ฮะกำลังเป็นกระแสฮิตเลยนะครับ

เขาบอกต้นนี้ก็หลักเป็นหมื่นอยู่เหมือนกันเหรอ

ทำไมไม่เชิญเราคะ คุณ
คุณนันทพรจัดงานอีกรอบก็ได้นะ

จะไปเช้าไปเย็นเลยเอาสักสี่ห้าต้น

อนสเตอร่าตอนนี้เหลือแต่กระถางแล้ว

บ้านพี่มีอยู่สองต้นเอาสักต้นไหม

ป้ายสีให้ด่างๆได้ไหม